ช่วงนี้มาดูบรรยากาศของความแม่ความเป็นแม่แล้วก็ความเป็นลูก
แต่ว่าบางทีนะคะหญิงตั้งคันที่ใกล้จะคลอดนี้
ก็ต้องไปเจอกับเหตุการณ์ที่ค่อนข้างฉุกเฉิน ปวดท้องนะคะ ครับ
ก็บางทีก็ไม่มีรถไปไม่ทันบ้างนะคะ
คนที่จะทำหน้าที่นี้ก็คือหน่วยกู้ภัยรวมทั้งตำรวจ
แต่ว่าภาพที่จะพาไปดูนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ
เป็นกู้ภัยสาวอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น
ทำคลอดคุณแม่ท่านหนึ่งและเป็นการทำคลอดครั้งแรกของเธอด้วยนะคะ
แต่สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ
ก็คือนางสาวศิวราแดงนาค่ะ

ตัดสินใจทำคลอดให้กับหญิงท้องแก่ที่น้ำคร่ำแตกขณะที่อยู่ท้ายรถกระบะนะคะ
หลังก่อนหน้านี้ศูนย์มูลนิธิวิทยุสว่างคีรีธรรมจังหวัดเลยได้รับแจ้งเหตุว่า
มีหญิงใกล้คลอดค่ะ
ขอความช่วยเหลือให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เมื่อไปถึงพบนางสาวอำพรมีสินอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
น้ำคร่ำแตกหัวเด็กโผล่ออกมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตัดสินใจทำคลอดเองเลยนะคะ
ซึ่งนางสาวศิวราเปิดเผยว่าดีใจค่ะ

การทำคลอดครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ

ครับ ได้คลอดออกมาได้คลอดออกมานะคะ เป็นเด็กเพศหญิง ช่วยการทำคลอดแม่และเด็กปลอดภัยดีค่ะสำหรับเคสนี้

ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือมาสมัครเป็นอาสากู้ภัยค่ะ
ก็อยู่ประจำที่จุดนี้มาสามปีแล้วนะคะ
เพราะว่ามีใจรักและก็ชอบช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน

ได้มีการผ่านการอบรมของทางมูลนิธิ
และทางโรงพยาบาลมาแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
ก็เลยตัดสินใจทำคลอดเอง
ดีใจจนบอกไม่ถูกที่แม่และเด็กออกมาสมบูรณ์ปลอดภัยแข็งแรงค่ะ